เจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีติดตามข่าวสารเข้มข้นกันต่อนะคะ เขียวทั้งแผ่นดินแล้ว ในที่สุดเราก็มาถึงจุดนี้นะคะสำหรับประเทศไทยนะเมื่อวานนี้มีการประชุมสบคชุดใหญ่ค่ะคุณผู้ชมที่สุดแล้วก็มีมติให้ไฟเขียวทั่วประเทศคือให้ทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะคะเจ็ดสิบหกจังหวัดบวกกับอีกหนึ่ง ครับ อืมครับครับ
รุงเทพมหานครเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะถอดแมสเปิดผับบาร์ได้ นะคะอะ ก็ดีใจ ด้วยใช่ กับคนที่อยู่อยู่ในแวดวงธุรกิจบันเทิงสถานบันเทิงต่างๆนะคะแต่ที่เป็นวินาทีประวัติศาสตร์เมื่อวานนี้ ท่านชัชชาติ สิทธิ พันธ์นะคะผู้ว่ากรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้กลับไปทำเนียบรัฐบาลอีกคใช่ครับ ตีสองตีสองตีสอง อืม อืมถึงตีสองเลยครับครับ อืมอ่า รั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้ไปทำเนียบตั้งแต่รัฐประหารปีห้าเจ็ดเนี่ย กี่ปีแล้วคะ เจ็ดแปด ปีแล้วนะคะ นี่กลับไปอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมที่ดิฉันบอกว่าเป็นวิครับแปด ปีฮะอืม แปด ปี แปด ปี
นาทีประวัติศาสตร์ คือท่านชัชชาติเนี่ยได้มีโอกาสไปพูดคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะเนื่องจากว่าต้องมีการประชุมสบคร่วมกันถูกไหมคะวินาทีประวัติศาสตร์ก็เกิดขึ้นหลังจากที่มีการประชุมอะไรเรียบร้อยแล้ว ครับ
โอ้โหทั้งคู่ออกมาบรรยากาศชื่นมื้นมาก รักกันมากแล้วมีคนนักข่าวไปถามถึงนู่นตั้งแต่ปีห้าเจ็ดตอนรัฐประหารนะคะว่าเอ๊ะ
ตอนนั้นมีการคลุมหัวมีการมัดมือพาไปในที่ลับ
ท่านชัชชาติบอกว่าอย่าไปพูดถึงเรื่องอดีต
ซะทำงานเพื่อประชาชนเป็นหลักเป็นที่ตั้งมองอนาคตร่วมกัน

ชนะการเลือกตั้งเข้ารับตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

เข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการต้องบอกว่าเพิ่งจะมีโอกาสเข้าพบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการครั้งแรก
จริงก่อนอันนี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมก็มีการถามว่าเอ๊ะทั้งคู่ทำไมไม่เจอกันสักที
อาจารย์ชัดชาติก็บอกว่าอ๋อเขาไม่ได้เชิญ เออจนครั้งนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ได้เจอกันละ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีคุณอนุทินด้วยนะฮะ ใช่อันนี้ประชุมสบคเสร็จแล้วเดินออกมา
มาแถลงร่วมกันนะคะคนที่เปิดก่อนเลยก็คือนายกรัฐมนตรีก็พูดกับสื่อทักทาย
คือเปิดการแถลงนะ เปิดการแถลงใช่ค่ะไม่ได้เปิดอะไรนะคะ
อย่าคิดเป็นอย่างอื่นเลยคุณผู้ชมเออคือจังหวะนี้คุณผู้ชม
นายกรัฐมนตรีหันไปหันไปแซวท่านชัชชาติด้วยนะวันนี้สื่อเยอะจังเลย
ท่านชัชชาติก็ตอบกลับบอกว่าดีแล้วครับท่านสื่อเยอะ
เนื่องจากว่าเป็นเรื่องสำคัญของประเทศนะคะอ่านี่แหละค่ะ นายกบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้พบปะกับผู้ว่าชัชชาติ
ผู้ว่ากรุงเทพมหานครแล้วก็นายกเมืองพัทยาคุณปรเมศงามพิเศษด้วยเสื้อชมพูอะค่ะนะคะ
ยืนยันว่าสามารถทำงานร่วมกันได้ อันนี้แหละที่ประชาชนคนไทยเป็นกังวลบอกตรงๆนะ
ว่าเอ๊ะจะทำงานร่วมกันได้หรือเปล่านะคะ นายกยืนยันสามารถทำงานร่วมกันได้
ไม่มีปัญหาเพราะรู้จักกันดีอยู่แล้วทุกคนย้ำว่าทุกฝ่ายเข้าใจกันดีนะคะ
ฟังจากปากนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้คุยกันแล้วนะเราจะร่วมมือกันทำงานนะครับ
ที่เราต้องรับผิดชอบกันนะครับด้วยความร่วมมือกันอย่างอย่างครบถ้วน
และในทุกเรื่องนะครับผมคุยกับท่านรู้จักท่านดีอยู่แล้วนะครับ
วันนี้ก็ถือโอกาสอันดีที่ได้แนะนำในสบคไปด้วยนะครับ จริงๆก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วล่ะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นในการทำงานนะครับ ช่วยกันนะทำทุกอย่างให้มันเพื่อพี่น้องประชาชนของเราทั้งประเทศ
โอเคนะ เดี๋ยวจะฟังกันพูดหน่อยไหม จะพูดสักหน่อยไหม นิดนึง อ๋อได้ครับ

เพราะว่าเราก็ต้องทำงานร่วมกันอยู่แล้วครับ
ก็คิดว่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่ สถานการณ์โควิด

กับทางรัฐบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ อ่าชัดเจนนะคะ ครับ
ได้ฟังคำยืนยันจากปากทั้งสองท่านนี่ก็รู้สึกสบายใจขึ้นได้

ว่าสามารถทำงานร่วมกันได้นะคะ
และวินาทีประวัติศาสตร์ก็มาถึงค่ะคุณผู้ชม
วินาทีที่มีการถ่ายรูปด้วยกันนี่

พยายามสังเกตว่ามือใครอยู่ข้างบน

คือมือท่านนายกกุมมือของอาจารย์ชาติชาติไว้

พลเอกประยุทธ์จันโอชาตอนนั้นท่านเป็นผบทบถูกไหมครับ
เข้ายึดอำนาจรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์

คุณชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าจะทำงานร่วมกันได้ไหม

ก็เดี๋ยวให้เวลาเป็นคำตอบว่าจะ ทำงานร่วมกันได้ ไหลลื่นแค่ไหน ค่ะ ท่าน

ชัชชาติก็พูดนะว่าท่านนายกเป็นผู้ใหญ่ใจดี

ภาพนี้ก็ดูซึ่งดูออกซึ่งความอ่อนน้อมของอาจารย์ชัดชาติ

ซึ่งผู้ว่าชัชชาติยืนยันนะคะบอกว่านายกท่านเป็นผู้ใหญ่ที่เมตตา

ตตาเน้นเรื่องงานเป็นหลักเพราะกรุงเทพมหานครต้องทำงานร่วมกับรัฐบาลอยู่แล้ว
และที่สำคัญกรุงเทพมหานครเนี่ยอยู่ภายใต้กำการกำกับดูแลของ

ส่วนนี้หลังจากที่ถ่ายรูปอะไรเสร็จแล้วก็กลับขึ้นไปตึกไทยคู่ฟ้าอีกรอบหนึ่ง

พาไปดูธรรมเนียบแล้วก็มีการรับประทานอาหารร่วมกันด้วยนะคะ
อีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมที่ผู้สื่อข่าวเนี่ยถามผู้ว่าชัชชาติย้อนกลับไปสมัยรัฐประหารปี ห้าเจ็ด
ตอนนั้นเนี่ยผู้ว่าถูกคุมตัวใช่ไหมถูกมัดมือใช้ผ้าลักษณะผ้าหรือว่าถุงเนี่ยคลุมหัว
เรื่องนี้ท่านชัชชาติได้มีโอกาสคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า
โอ้โหท่านร้องเสียงหลงเลยนะบอกโอ้ยไม่มีครับไม่มีครับผม
อนาคตการทำงานร่วมกันเป็นหลักและที่สำคัญเอาผลประโยชน์ประชาชนเป็นที่ตั้ง
อย่าไปคิดถึงเรื่องอดีตเลย มองอนาคตดีกว่านะคะซึ่งก็ทำถูกแล้วเนาะ ครับ
คุณผู้ชมบรรยากาศตอนนี้ก็จบไปทีนี้มาดูมติสบคซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญกันหน่อยนะคะ
ที่สุดแล้วเมื่อวานนี้ที่ประชุมก็มีมติเรื่องของการถอดแมสหลายคนตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่จะถอดได้สักที
เพราะว่า พูดกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะคือที่ที่ประชุมของสบคเนี่ยบอกว่าให้ถอดแมสได้ตามความสมัครใจในที่โล่งแจ้งหรืออยู่คนเดียวหรือที่ที่ระบายอากาศได้ดีครับ

ขายดื่มแอลกอฮอลได้ตามกฎหมายกำหนดเลย

หากเกิน สองพัน คนต้องขออนุญาต

แล้วก็ที่ประชุมมีมติให้ยกเลิก

ในอาคารสถานที่ต่างจำได้ไหม
ถ้าเกิดว่าเราจะเข้าตัวอาคารต้องมีการตรวจ

รายการโทรทัศน์ถอดหน้ากากอนามัยได้
ก็คือพวกเรานี่แหละเคลื่อนย้ายแรงงานได้ตามปกติ

เริ่มได้ก็คือในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ค่ะ

ก็คือผู้สูงอายุคนที่มีโรคเสี่ยง

หรือว่าคนที่ยังรับวัคซีนไม่ครบโดส